แต่อีกคู่นึงคู่นี้โอ้โห

ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นร่องเห็นรูปว่าเขาให้อะไรกันเป็นกิจจลักษณะ
แต่ขอบอกว่าหวานมากไม่แพ้คู่อื่นเลยนะคะ
ไปฟังความรู้สึกของสาวจียอนกันหลังจากที่ถูกหวานใจหนุ่มฮั่นเนี่ยเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์แบบเล่นใหญ่

เขาให้ดอกกุหลาบแต่ไม่ใช่ดอกกุหลาบธรรมดา

ถูกต้องจียอนบอกว่าตกใจมากเลยนะแต่ว่าชอบมาก
เพราะว่านอกจากว่ามันจะไม่เหี่ยวแล้วเนี่ยนะคะ

ส่วนน้ำหนักทองคำนั้นเธอไม่ได้โฟกัสนะ
แล้วก็เมินคนจะคิดลบว่าแบบเฮ้ยดอกไม้สีทอง
ความหมายไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไปฟังจียอนกันจ้า
ตอนแรกจริงจียอนก็ไม่รู้ว่าเป็นทองแท้
นี่ก็คิดว่าแค่แบบเพราะว่าคือแบบไม่ได้ไม่ได้อยู่ในกรอบอะไร
ก็คือแบบเขาก็แกะออกมาแล้วก็แบบเอาไว้ที่ตรงแบบตุ๊กตามีของเขา
แล้วเขาก็บอกว่าอะไรนะถ้ามีปัญหาอะไรก็เอาไปขายได้นะ
ก็เลยแบบเอาไปขายทำไม
แต่นี่ก็ถามว่าคือแบบท้องกี่บาทอะอย่างเงี้ย เขาว่าไง
เขาว่าไงคะ เขาว่าไง

ถูกใจค่ะเพราะว่าคือยังไงก็ไม่มีวันทิ้งด้วยไง

ก็เลยชอบอ๋อวดุลดา
ไม่แต่แบบอย่างที่อย่างที่หนูหนูเรียนตั้งแต่แรกว่า
ดอกทองเนี่ยก็คือให้สำหรับให้สำหรับคนสวยมากๆ
เล่นมุกเล่นมุกเออเออรู้แหละ
ปรบมือ ดอกสีทองเนี่ยให้สำหรับคนสวยมากเท่านั้น
จียอนก็เลยเหมาะสมที่จะได้ดอกกุหลาบทองคำนะคะ

ฉันชอบแบบความหมายนะให้บอกว่าวันไหนที่ไม่รู้จะทำอะไรไม่มีอะไรกินก็เอาไปขายนะ
หวังว่าอนาคตอย่างนี้เนาะโอ๊ยเป็นห่วงอนาคตด้วยน่ารักจริงๆ